เรื่อง Talk of the Town ยังไม่จบใช่ไหมคะ
บางคนบอกว่าคือเมื่อวานนี้
นิวโชว์เนี่ยเก็บกระดูกลุงพลหรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบนะฮะคือเนี่ย ที่มีปัญหากับผู้สื่อข่าวนะครับอ่า
บอกว่าตอนนี้ยอมแล้วที่ทำเนี่ย
ถ้าผิดหากผิดก็จะขอโทษ

พอเป็นท่ามันก็เหมือนว่าเหมือนจะไม่ยอมรับไกล
เหมือนขอโทษไม่เต็มใจไม่เต็มใจขอโทษอะไร

แต่เมื่อวานี้เชิญหมดนะ
สื่อออนไลน์พี่สื่อออนไลน์ก็เชิญหมดเลย ค่ะ
เอาไปดูจากกรณีที่ลุงพลนะครับหรือว่านายชัยพลวิพา
มีเหตุกระทบกระทั่งกับผู้สื่อข่าวสองช่อง
หนึ่งในนั้นคือพิติครับนายกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปก่อติด
นำเสนอข่าวที่บ้านกกอกมาโดยตลอดนั่นแหละนะครับ
โดยลุงพลเนี่ยเคลียร์ใจกับพี่ติบอกว่ามีความรู้สึกดีต่อกันนะ
มีความผูกพันกันนะปรึกษากันเป็นประจำ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอารมณ์มันพาไป
พี่ขออนุญาตผมยัง พี่ขออนุญาตผมยัง อืม
เสียงเหมือนเลยเนี่ย เออสำเนียงเหมือนเลย ผมจำได้ ผมดูหลายรอบ
คือแล้วก็อ้างว่าลุงพลพยายามจะแย่งโทรศัพท์มือถือ
ภาพที่ออกมามันไม่ได้รุนแรงขนาดที่จะเข้าไปจู่โจมหรือทำร้ายนะครับ
เพราะว่าไม่มีนิสัยที่จะทำร้ายคนอื่นก่อน
แต่ถ้าถามว่าตัวเองกดดันไหมเครียดไหม
ลุงพลบอกว่ามันก็มีบ้าง แต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรนะ ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรนะนะครับ
ลุงพลบอกด้วยว่าที่ผมบอกไงมันมีหากกับมันมีท่าเยอะเหลือเกิน
หากภาพที่ออกมามันทำให้คุณติรู้สึกแย่ว่าลุงพลไม่เหมือนเดิม
ขอให้พิจารณาได้เลยว่าลุงพลมีพฤติกรรมที่อยากจะทำร้ายไหม
หากว่าผิด ก็ยินดีจะขอโทษครับ
พอมีคำนี้นะฮะมันก็เลยแบบอ้าวลุงพลทำไมไม่ขอโทษไปเลยล่ะ
ผมคงสนิทกับคุณติมากไปมั้งก็เลยมีภาพอย่างนั้นออกไป

เขาบอกว่าเขาสนิทกันมากเกินไปมั้งถึงเล่นโดยที่แบบว่าคนอื่นเข้าใจผิดว่า
สิ่งที่ลุงพลทำเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นการหยอกล้อนะ
ดูได้จากพฤติกรรมคือการกัดกรามตอนเข้าไปหากระชากหน้ากาก

แต่พี่ติก็ไม่ได้คิดเห็นอย่างที่ลุงพลพูดใช่ไหมฮะ
แต่ที่ถ้าก๊อฟจะสนิทกับพี่แล้วเป็นแบบนั้นก๊อฟไม่ต้องสนิทกับพี่เยอะนะ

เออนะฮะพี่ติบ้างพี่ติบอกว่าตัวเขากับลุงพลไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
วันเกิดเหตุก็ไปทำหน้าที่กันตามปกติเนี่ยไม่อยากให้ลุงพลทำกับใครแบบนี้พี่ติบอก
แล้วก็เป็นเรื่องไม่ดีด้วยลุงพลรับปากว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ลุงพลยังเชื่อว่าบรรยากาศดีจะกลับมาเหมือนเดิมครับ
ผมสนิทกับพี่มากไปมั้งก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เลยเข้าไปขำ
เรื่องเหตุการณ์ที่ วันก่อนที่มันมีภาพหลุดออกไปว่า
ผมพยายามเข้าไปทำร้ายสื่อหนึ่งในนั้นก็มีพี่ติด้วย
ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้พี่ติรู้สึกแย่นะครับรู้สึกแย่ว่าลุงพลเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว
จะทำร้ายผมเนี่ยอันนี้ผมให้พิติพิจารณาดูว่าเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย
ผมมีพฤติกรรมที่อยากจะทำร้ายพี่ติไหมอันนี้พี่ติตอบได้เลยครับ
ถ้าผมผิดนะครับผมยินดีขอโทษนะครับขอโทษพี่ตินะครับ
ผมรับปากนะพี่ตินะว่าจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อวานนะฮะก็พยายามถามลุงพลเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนักข่าวทั้งฟ้าอมรินทั้งพิติของเราเองว่า
ลุงพลเป็นอะไรลุงพลก็บอกว่าเครียดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นภาพที่เห็นที่มันออกไปเนี่ย
ลุงพลบอกว่ามันเป็นการหยอกล้อกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยตอนนักข่าวคนก่อนก่อนที่ไป
ลุงพลก็เคยเอาไมค์มาถือสัมภาษณ์เองวันนั้นก็เลยคิดว่าจะเอาไมค์ของฟ้าเนี่ยมาถือสัมภาษณ์เอง
ก็เลยเป็นภาพการหยอกล้อกันเหมือนกับพิติว่ามาถ่ายผมทำไมอะไรก็คือเป็นการพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมกันแล้วก็เป็นการหยอกล้อกัน
ถ้าผมผิดถึงแม้ว่าจะขอโทษแล้วก็ตามแต่ว่าทางคุณฟ้าเองเนี่ยเขายืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเขามีการไปแจ้งความไว้แล้วถ้าเกิดว่าสรุปคดีนะตอนนี้ลุงพลเนี่ยโดนไปแล้วห้าคดีนะ
ริยะคดีแพ่งคุณหมอปลาคดีอาญากรณีเครื่องดักฟัง
ถึงป้ารองเนี่ยแหละเป็นคนที่เข้าไปห้ามคุณฟ้านักข่าวช่องอมรินนะคะ

คนนี้เขาก็สนิทกับทั้งป้าแตนกับลุงพลไง
เมื่อวานนี้ค่ะเห็นไหมเขาทำอะไรกัน
ทำพิธีผูกข้อมือให้กำลังใจลุงพลที่บ้านนะฮะ
ป้ารองหรือว่าป้าจำรองเนี่ยร่ายความสัมพันธ์ยาวเหยียดเลย
บอกว่าลุงพลลุงพลจำได้ไหมสมัยเราลำบากด้วยกันเนี่ย
ปีนภูปีนผาไปตัดไม้ด้วยกัน
จำรองเคยจ้างลุงพลนะไถนาทำนา
ลุงพลก็ไม่เคยเกี่ยงงานนะคะ
อยากให้ลุงพลนึกย้อนดูแล้วก็เป็นเหมือนเดิม
จำรองก็เชื่อมั่นว่าลุงพลกับป้าแตนไม่ลืมตัว
โอ้โหคุณเท่านั้นแหละค่ะเห็นไหมคะปาดน้ำตาแบบนี้
ลุงพลถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยค่ะ
น้ำตานองอับสองแก้มนะคะแบบนี้นะคะ
คนรักเขาก็มี คนรักเขาก็มี เอฟ ซี
จะพูดได้ไหมว่าป้ารองเรียกสติลุงพลกลับมา
ประมาณนั้นแหละค่ะพยายามที่จะให้กำลังใจด้วยนะคะ
ส่วนป้าแตนเนี่ยโอ้โหเนี่ยจังหวะหนึ่งนะคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะ
ค่ะ ร้องไห้โผล่กอดป้าจำรองแบบนี้นะคะ
บอกป้าจำรองขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งกัน
เคียงข้างกันให้กำลังใจกัน
หลายคนโดยเฉพาะเหล่าบรรดายูทูบเบอร์
ที่ไปตามติดชีวิตลุงพลเนี่ย
บันทึกภาพแล้วก็บอกว่า
ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนแบบนี้ไปตลอดนะคะ

กระทบกระทั่งกับน้องฟ้าผู้สื่อข่าวนะคะ
จำรองแกก็อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยค่ะ

ดูเหมือนว่าจะเป็นการหยอกล้อกันเสียมากกว่า

แต่อาจจะเป็นความเครียด

สาเหตุมูลเหตุจูงใจที่ทำให้ลุงพลเนี่ย
คือ เบรกแตกขนาดนี้

แกเหมือนกับมีของเข้า ร่างใช่ไหมคะมี อะไรมาสิงร่างก็เลยทำให้ แสดงอาการแบบนี้ ลุงพลบอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่เรื่องของความเชื่อเป็นเพราะลุงพลเนี่ยเครียดนี่แหละ นะคะ ทีนี้ เออ อ่า เจ้ามงเจ้า แม่ฮะ เครียดเขาบอกว่าเครียดสะสมหลายเรื่อง
ป้าจำรองแกก็เชื่อว่าที่ลุงพลแสดงอาการแบบนี้ก็เพราะลุงพลเครียดนะคะ
เหตุการณ์ตอนที่ลุงพลเดินปรีเข้าไปหาคุณติ คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ อันนี้ป้าจำลองบอกไม่เห็นเหตุการณ์ตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากฝาก
ลุงพลเปลี่ยนไปลุงพลเปลี่ยนไปนะคะป้าจำรองเองก็มองว่าก็เปลี่ยนไปนั่นแหละ
เพราะถ้าเกิดว่าหากเป็นป้าเนี่ย ป้าจำลองแกบอกว่าถ้าแกเป็นลุงพลนะตอนนั้นนะ
อาจจะเกิดเหตุรุนแรงกว่าที่ลุงพลแสดงอากับกิริยากับฟ้าก็เป็นไปได้นะ
จำรองบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
จริงแล้วไม่อยากจะวิจารณ์นะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของใคร
สำหรับแม่และแม่ไม่ขอวิจารณ์ตรงนั้นค่ะ
ความรุนแรงของบุคคลคนนั้นที่เคยกระทำมา
ใช้คำว่าคนเดิมหรือใช้คำว่าคนใหม่ตามนิยามที่แต่ละคนพูดกัน
อย่างชาวบ้านบางคนบอกว่าก็เนี่ยคนเดิม
จะให้แม่อธิบายว่าคนเดิมหรือคนใหม่ใช่ไหมคะ

ถ้าสำหรับแม่แล้วแม่มองว่าเขาคือคนเดิม

ใช่เขาเป็นคนที่เรารู้จักมาอยู่แล้ว
สำหรับแม่นะแม่ไม่ตกใจอะไรแต่ว่า ไม่ไม่พูดดีกว่า
สิ่งที่นางสาวิตรีหรือว่าแม่ชมพู่พูดเนี่ย
นักข่าวพยายามถามว่าแม่คิดว่าลุงพลเนี่ย
เป็นลุงพลคนเดิมหรือว่าเปลี่ยนไปจากเดิม

คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคนในหมู่บ้านกรอก
เขารู้อยู่แล้วว่าลุงพลเป็นคนแบบไหน
แต่สื่อเองเราเองที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
อาจจะเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้
เพราะลุงพลเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยตลอดเวลา
เป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะ
เป็นคนที่อารมณ์ร้อน

แต่จริงแล้วลุงพลเป็นคนที่ตลกขบขันนะ
แต่สิ่งที่เห็นเขาเคยเป็นอยู่แล้ว
แต่ว่าสื่อไม่เคยได้เห็นในมุมภาพเหล่านั้น
เขาถึงบอกว่าบางทีเนี่ยบางอย่างไม่อยากจะพูด
ก็เลยขอสื่อว่าคุยกันหลังไมค์ก่อนดีไหม

แต่บางทีนักข่าวไปถามเลย

บางทีมันก็เลยหลุดเป็นภาพเหตุการณ์นั้นไป
ก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดจะถามอะไรผม

เพราะบางทีบางคำถามผมไม่อยากตอบอะไรแบบนั้น
แล้วก็ไม่อยากให้มีภาพที่ไม่เหมาะสมหลุดออกไป
คุณผู้ชมจะเห็นว่านักข่าวที่ไปทำข่าวเซตนี้
เป็นนักข่าวเซตใหม่ที่ไม่ได้เป็นเซตที่มีปัญหากับลุงพลนะฮะ
ก็มีการเปลี่ยนทีมเข้าไปเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันนะครับ
อันนี้แม่ชมพู่บอกไปแล้วว่าน่าจะเป็นลุงพลคนเดิมแหละ
แต่ไม่ขออะไรมากเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหากันนะฮะ

เรื่องคดีที่ผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติออก มาระบุ ถึงความ คืบหน้า ทางคดี ว่าตอนนี้สื่อบางช่องเอาไป ทำแล้วนี่ ถ้าถ้าใครดูก็ จะเห็นเนาะ
คนร้ายเนี่ยน่าจะรู้อยู่แก่ใจและคงจะนอนไม่หลับแล้วล่ะ
รวมทั้งกระแสข่าวที่บอกว่าเตรียมจะออกหมายจับคนร้ายเร็วนี้
เพราะว่าผลจากการแปลเครื่องจับเท็จคาดว่าจะเสร็จสัปดาห์นี้
แม่ชมพู่เองก็บอกว่าเป็นเรื่องดีเพราะครอบครัวเนี่ยรอเรื่องนี้มานานแล้ว
และคงไม่ใช่ตัวเองและครอบครัวแน่นอนที่นอนไม่หลับ
เพราะทุกวันนี้แม่เองก็หลับสบายดีแล้วบอกด้วยว่าไม่รู้เรื่อง
เรื่องที่นายอัจฉริยะให้ความเห็นว่าการเสียชีวิตของชมพู่
น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของศัยศาสตร์
แต่ยังเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจว่าจะหาหลักฐานมัดตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย
พ่อแม่ยังรอความหวังว่าจะจับคนร้ายได้ในเร็ววัน
เดี๋ยวรอนะคะคุณผู้ชมคือเห็นบอกว่า
หมายจับอย่างเป็นทางการเนี่ย จะมาวันแห่งความรักเลยนะ อืม
วันที่สิบสี่กุมภานะคะคุณอัจฉริยะเรือนรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมแกมั่นใจแบบนี้
บอกว่าคนคนนั้นจะได้หมายจับแทนดอกกุหลาบนะ
เดี๋ยวรอดูค่ะทีนี้ประเด็นเมื่อวานนี้ที่เป็นเรื่อง
ค่อนประเทศแล้วค่ะติดตามการแถลงข่าวของ ลุงพลนะคะ ว่า
ลุงพลไปทำแบบนั้นกับนักข่าวสองช่องได้ไง
คุณฟ้ากับคุณติและประเด็นเรื่องของเงินบริจาค
เรื่องของอะไรต่างอีกมากมาย
เมื่อวานนี้ค่ะลุงพลมากับป้าแตนมากับทนายรัชพล
ทนายรัชพลศิริสาครค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันแบบนี้นะคะ
ชี้แจงประเด็นต่างเอาล่ะเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
นักข่าวทั้งสองช่องดังเนี่ยนะคะลุงพลแกก็บอกว่าขอโทษนะคะ
แต่นักข่าวบอกว่าถึงขอโทษแล้วก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนเดิมนะคะ
รับคำขอโทษแต่ไม่ถอนฟ้องค่ะนะคะ
ส่วนอีกเรื่องที่คนอยากรู้ก็คือเรื่องของการเปิดบัญชีรับบริจาค
สร้างสาราสำนักสงฆ์ภูหลวงอันนี้เป็นประเด็นเลย
เนี่ยเป็นคนนอกแล้วทำไมอันนี้เมื่อวานแกโชว์ให้ดูนะคะว่ายอดที่ได้รับบริจาคเนี่ย
ไม่ใช่ล้านกว่าอย่างที่บางคนกล่าวอ้าง
ยอดมันทั้งหมดคุณผู้ชมดูนะคะหน้าจอ แปดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์
เบิกถอนมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกันแล้วมีชื่อสามคนที่ต้องเซ็นเบิกถอนร่วมกัน
ก็คือหนึ่งลุงพลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นายอ๋อยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ
ครั้งที่หนึ่งเบิกมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ครั้งที่สองเบิกมา หนึ่งแสนกับ แปดพันหกร้อย บาทครับ
ครั้งที่สาม สามแสนบาทตอนนี้ยอดเงินในบัญชีคงเหลือนะคะ
ยอดเงินในบัญชีคงเหลือคือ สามแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสี่ บาท แปดสิบสอง สตางค์
ฉันต้องอ่านครบแบบนี้นะนะคะ ในจำนวนนี้ลุงพลบอกว่า
ยังต้องจ่ายค่าปูนค่าช่างขัดปูนอีกสักประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
เงินบริจาคส่วนที่เหลือ ลุงพลลุงพลจะเอาไปไหนต่อ
ลุงพลแกบอกว่าคือแกมีโอกาสพูดคุยกับพระอาจารย์สมบัติ
ประธานสำนักสงภูหลวงแล้วนะคะว่าจะเอาเงินจำนวนนี้
ไปให้ทางสำนักสงฆ์แต่พระอาจารย์สมบัติปฏิเสธที่จะรับเงินส่วนนี้
ทีนี้ลุงพลแกก็เสนอว่าไอ้เงินส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าอย่างนั้นแล้ว
ถ้าเกิดว่า พระอาจารย์สมบัติไม่รับเนี่ยก็จะขอนำเงินที่เหลือเนี่ยไปซ่อมแซมห้องน้ำ
รวมถึงสาราการประเรียนของวัดกกอกซึ่งพระอาจารย์สมบัติก็บอกให้ทำเช่นนั้นเหมือนกัน
อันนี้ชี้แจงเรื่องของเงินบริจาคนะคะว่ายอดเงินที่ได้เนี่ยเท่าไหร่กันแน่
แล้วใครเบิกไปกี่ครั้ง ครั้งละเท่าไหร่
อันนี้แกก็ชี้แจงออกมาเมื่อวานนี้กลางสมุดบัญชีเลยนะคะ
ครับลุงพลก็ยังชี้แจงรายชื่อของผู้ที่ร่วมเปิดบัญชีนะครับ
ที่มีนายธนากรธนันไทยสงฆ์หรือว่ายูทูปเบอร์อ๋อ
อยากรู้ไหมว่าทำไมใส่ชื่อเขา ซึ่งเขาเนี่ยไม่ใช่คนบ้านกกอก
คือเนื่องจากตอนแรกเนี่ยนิมนต์พระกับพระอาจารย์สมบัติกับคณะกรรมการสำนักสงฆ์เก้าคน
จะไปเปิดบัญชีร่วมกันแต่มันทำไม่ได้คือถ้าเปิดต้องเปิดในนามวัดนะฮะ
ต่อมาจึงปรึกษากันว่าจะใช้ชื่อลุงพลเป็นเจ้าของบัญชี
แล้วก็นำในแถนเงินนามนะครับหรือว่าผู้ช่วยจ่อย
แล้วก็ยูทูบเบอร์อ๋อมาร่วมการเปิดบัญชี
เพราะว่าคนหนึ่งเป็นผู้นำชุมชนอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มยูทูบเบอร์
ที่แฟนคลับเนี่ยโอนเงินร่วมบริจาคมาเป็นจำนวนมาก
ส่วนภาพของบุคคลต่างที่ถูกไปใช้บริจาคลุงพลว่าไงรู้ไหมครับ

อันนี้เราคุยกับผู้จัดการสาขาเลย
ท่านก็ให้คำแนะนำว่าถ้าเปิดบัญชีสามคน สามารถเปิดได้ นะครับ

เขาก็ยังสงสัยว่าทำไมต้องมีชื่อพี่อ๋อนายธนากรธนันไทยสงฆ
ซึ่งเป็นยูทูปเบอร์ทำไมต้องมีรายชื่อเข้าไป
กลัวที่เขาจะโอนเงินไปผ่านช่องยูทูปเบอร์ต่าง
ซึ่งผมเกรงว่ามันจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นภายหลัง

หาช่องทางที่สามารถรับบัญชีบริจาคตรงนี้ได้
เมื่อกี้พี่เบิร์ตพูดถึงประเด็นโปสเตอร์ที่เอาไปติดแล้วก็
รับบริจาคแล้วก็มีคุณอุ๊บวิริยะมีอีกหลายคนที่เขา
อาจจะไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยนะคะ พี่เบิร์ตบอก ครับ

แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าลุงพลไม่รู้ว่าใครทำเนี่ย
แล้วเลขบัญชี ไปเปิดรับบริจาคได้ไง
ถ้าเกิดว่าลุงพลบอกว่าไม่รู้ใครทำ
แล้วทำไมลุงพลได้รับความเสียหายนะ

เพื่อให้เป็นคดีความออกมาแล้วหาคนที่ทำเนี่ย

อันนี้สังคมตั้งคำถามเหมือนกันนะ

นั่นไง ไปถามร้านทำก็ได้ใครมาจ่ายตังค์

ทีมข่าวสอบถามอันนี้น่าสนใจ

เรื่องที่ปฏิเสธจะรับเงินบริจาคส่วนที่เหลือ
ท่านให้เหตุผลบอกว่าไม่อยากวุ่นวาย

เพราะตามปกติต้องถวายให้วัด

ซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้เป็นฝ่ายร้องขอลุงพลให้มาช่วยเหลือ
แต่ลุงพลเนี่ยนะฮะมาบอกว่าจะเปิดบัญชีรับบริจาคช่วยเหลือนะ
แล้วก็ยังบอกกับพระอาจารย์สมบัติบอกว่าอย่าห้ามผมเลย
ให้ผมทำเถอะนะครับจนเริ่มทำคานเทพื้นแล้ว
ก็บอกให้เขาไปหาช่างมาทำให้มันได้มาตรฐาน
พระท่านบอกกับลุงพลไปนะ
แต่เขามาทำคานมาเทพื้นกันเองครับช่างไม่มี
ทำกันเองว่างั้นเถอะนะครับมาทำกันเอง
เดิมเนี่ยพระสมบัติบอกว่าตั้งระดับพื้นไว้สูงสิบห้าเซนติเมตร

พอพระอาจารย์ถามว่าเอาทำไมลดระดับไปล่ะ
ยูทูบเบอร์อ๋อมาบอกว่าเดี๋ยวงบไม่พอหลวงพ่อ
อาจารย์เลยบอกว่าไม่ต้องเท
ถ้าอย่างนั้นเพราะมันไม่ได้มาตรฐาน

แต่คราวนี้พอบอกแบบนี้ปั๊บเขาก็เลยหาช่างมาทำ

ชาวเน็ตก็มาต่อว่าพระอาจารย์บอก

คือในข่าวพระอาจารย์เรื่องมากจังอะ
หากรู้ว่ามีปัญหาแบบนี้เนี่ยท่านบอกว่าคงไม่ได้ทำตั้งแต่แรก
พระอาจารย์สมบัติบอกด้วยว่าลุงพลไม่ได้สนิทสนม
ถึงขนาดเป็นสิทธิเอกของท่านครับ

ตอนน้องชมพู่เสียเนี่ยก็มาแค่สองสามครั้ง

ผมว่าพระอาจารย์สมบัติพูดหลายอย่างมีประเด็นนะ
พอนานวันเข้านะพอมันเกิดประเด็นล่าสุดมา
คนก็เริ่มไปขุดคุยย้อนกลับไปดูภาพเก่า
ลุงพลนี่เขาเชื่อมเรื่องของศัยศาสตร์ความเชื่อหรือเปล่า
จำได้ใช่ไหมตอนจุดทูบกับหัวปัก
ก่อนสาบานก็กินถ่านก่อนสาบานต่าง
มีการตั้งสารพญานงพญานาคกับเรื่องของท่อนมงท่อนไม้
ลุงพลเขาเชื่อเรื่องแบบนี้มากน้อยขนาดไหน
สิ่งที่ลุงพลทำก่อนหน้านี้ทำให้ชาวเน็ตแล้วก็หลายคนเนี่ย
อนุมานได้ว่าลุงพลเนี่ยคือเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์มาก
นั่นน่ะสิเพราะลุงพลเขาเคยไปทำบุญที่วัดที่บุรีรำ

พระท่านบอกว่าคิดว่าจะสาบานลุงพลบอกว่าไม่สาบาน
ผมมาแค่ขอพรแทนก็มีการตั้งข้อสังเกต

อนะครับนะฮะทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกัน

เป็นวัดที่ลุงพลเคยเดินทางไปทำบุญวันที่หนึ่งสิงหาคมของปีที่แล้ว
พระท่านเองบอกว่าครั้งนั้น
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แห่ไปอยากไปดูลุงพล
อยากจะไปให้กำลังใจลุงพลเยอะแยะมากมาย
คิดว่าลุงพลจะไปสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจที่วัดแห่งนี้
เพราะเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์และเป็นตำนานแห่งคำสาบาน
ถ้าใครมาสาบานและผิดคำพูดจะมีอันเป็นไป
รักษาการเจ้าอาวาสก็บอกว่าวันนั้นลุงพลมา
หลวงพ่อเองก็คิดว่าเออลุงพลคงจะมาสาบาน
ชาวบ้านก็คิดมาแบบนั้นก็เตรียมพิธงพิธีต่าง
แต่พอมาถึงลุงพลกลับบอกว่าไม่สาบานจะมาขอพรเฉย
หลวงพ่อเองก็ดำเนินการให้ตามความสมัครใจของลุงพล
ก็คือการขอพรหลังจากเสร็จพิธีครับ
ลุงพลก็บริจาคเงินใส่ตู้แล้วก็เดินทางกลับไปเลย
พอลุงพลเดินทางกลับไปปุ๊บทั้งพระท่านทั้งชาวบ้านที่ไป
แปลกใจว่าทำไมลุงพลถึงไม่กล้าสาบาน

ถึงแม้มันจะผ่านมานานแรมปีก็ตาม
แต่ว่าหลวงพ่อท่านขอฝากถึงลุงพลหน่อย
ไปตามคำสาบานส่วนใหญ่ก็จะมีอันเป็นไป
เพราะวัดที่นี่เป็นที่รู้จักกันว่า
ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการกล่าวคำสาบาน
หากใครทำผิดคำสาบานก็จะมีอันเป็นไปหรือว่าจะเสียสติไปเลย
อันนี้ก็ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อก็ไม่รู้ว่าลุงพลเขาจะมีความเชื่อ
กับเรื่องสิ่งเหล่านี้มากน้อยเพียงใดคุณผู้ชมก็ดูจากพฤติกรรมแล้วก็สิ่งที่ทำแล้วกัน
เรื่องของการสาบานมันเป็นเรื่องที่อยู่กับวิถีชีวิตคนไทย
จำได้ไหมครับไม่รู้ว่ารุ่นผมขนาดนักฟุตบอลจะล้มบอลไม่ล้มบอลเนี่ย

คือทุกเรื่องคือต้องยอมรับว่าผูกพันกับชีวิตคนไทย ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เสนอข่าวลุงพลนะคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ
เราเสนอข่าวคดีน้องชมพู่เรามีหน้าที่จับผิด
ชี้ข้อสังเกตให้เห็นว่าอะไรผิดปกติ
จนนำไปสู่การดำเนินคดีจับกลุ่มในที่สุดนะครับ
ที่มีการตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันคือไม้มะค่าแต้
แต่ยังไงก็ตามมันเป็นไม้ห่วงห้ามอยู่ดี
ลุงพลนะครับถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้แจ้งความแล้วนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ก็ไปย้ายไม้มาฆ่าแต้ของกลางแล้วเหมือนกันนะครับ
คือเอาออกจากศาลเจ้าแม่โสระพีไปแล้วครับ
นายวีระสายแก้วนะครับเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการ
นำเจ้าหน้าที่ทั้งป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
ตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจสภกกตูมนะครับ
แล้วก็ฝ่ายปกครองก็ไปด้วย ไปตรวจยึดนะครับ
ไม้มะค่าแต้ของกลางนะครับที่สารเจ้าแม่โสระพี
หลังจากนำบันทึกหลักฐานเข้าแจ้งความเอาผิดลุงพล
ครอบครองไม้นี่แหละครับเป็นไม้ห่วงห้ามโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ทำเอกสารฝากของกลางไว้ที่ผู้ใหญ่บ้านกกอก
แต่เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านกังวลว่าจะไม่สามารถดูแลไม้ท่อนนี้ได้
ประสานเจ้าหน้าที่ให้มาเคลื่อนย้ายไม้ท่อนนี้
เก็บรักษาไว้ตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับคุณผู้ชมฮะ
ท่านก็พยายามที่จะติดต่อเพื่อแจ้งให้ลุงพลทราบ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงติดต่อไม่ได้สักที
เจ้าหน้าที่ก็เลยเคลื่อนย้ายไม้ไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่า
ที่มหสองดงหลวงจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
ซึ่งหัวหน้าวีระบอกว่าสำหรับชาวบ้านที่ยังศรัทธานะ
ยังสามารถไปกราบไหว้บูชาได้ที่หน่วย
ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ
คือเจ้าหน้าที่จะเอาไปตั้งไว้ในลักษณะเดียวกันกับ
ที่มีการตั้งศาลแห่งนี้แหละนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนย้ายไม้มะค่าแต้เนี่ย
ชาวบ้านเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ในครั้งนี้ก็เลยให้ย่าของน้องอาชิ
ที่รับจ้างรำแก้บนหรือว่ารำขอพรเนี่ย นะครับ

ร้องไห้ออกมาครับบอกว่ามีความผูกพันกับไม้ท่อนนี้มากครับ
เขาเอาไปก็ให้เขาเอาไปค่ะแต่แต่มันสะเทือนจิตใจเราเพราะมันมีความผูกพันกับชาวบ้านเราค่ะ ก็อยู่ กันมาตั้ง นานแล้วค่ะ
คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าชาวบ้านที่ที่กกอกเนี่ยนะฮะเขาจะมีวิถีประชาหรือว่าวิถีชีวิตที่ ผูกพันกับเรื่อง
ของความเชื่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างนะครับ ใช่ครับ
แต่เมื่อวานที่ลุงพลมาไลฟ์เคลียร์ใจกับไทยรัฐนิวโชว์นะ คุณเขมสอนคุณภาคภูมิก็พยายามถามว่าลุงพลไอ้ท่อนไม้นั้นน่ะ ค่ะ
ลุงพลเคยบอกหรือเคยหลอกชาวบ้านไหมว่ามันคือตะเคียน
ลุงพลบอกว่าไม่เคยพูดแต่มันมีคนไปขอกับท่อนไม้แล้วเขาได้อย่างที่ขอ
เขาได้อย่างที่ขอเขาก็กลับมาแก้บนเขาก็มีความเชื่อเกิดขึ้น
แต่ลุงพลไม่เคยบอกว่ามันคือตะเคียนแค่สงสัยว่ามันใช่หรือไม่ใช่แบบนั้น
แกตรวจสอบโดยการขูดใช่ไหมเห็นบอกว่าเป็นสีเหลืองก็เลยคิดว่าเป็นตะเคียนเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบแล้วก็เป็นมะค่าแต้นะคะ
อยู่ในท่อนไม้ท่อนนี้ตอนแรกแต่เดิมเนี่ยชื่อว่าเชื่อว่าเป็นท่อนตะเคียนถูกไหมพอไปตรวจสอบเป็นมะค่าแต้ก็ไม่รู้แหละว่าเป็นมะค่าแต้หรือตะเคียนแต่ชาวบ้านลุงพลเองก็เชื่อว่า
มีเจ้าแม่อยู่ ทีนี้ทำ ไงอะ ใน เมื่อท่อนไม้ มะค่า แต้เนี่ยถูกย้ายออกไปแล้ว แล้วสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ ที่เคยสถิตอยู่ในนั้นน่ะ ขอ ขมากรรมแล้วก็ อโหสิ ให้กับทุกคนนะครับ เย็น นี้นะครับ ลุงพลก็ชวนสวด มนต์นะครับ
เขาก็ต้องมีพิธีอันเชิญใช่ไหมคะย้ายที่อยู่ค่ะเมื่อคืนนี้ลุงพลก็เลยมีการทำพิธีอันเชิญ
เจ้าแม่โสระพีแล้วก็เจ้าแม่โสระดานะคะกลับมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ที่เดิม
ที่หน้าพญานาคองค์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้คุณ ครับ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะจังหวะที่ลุงพลไปดูเนี่ย
แล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำกับกลุ่มยูทูปเบอร์บอกว่าเอ้า
ในเมื่อไม่ใช่ไม้ตะเคียนแล้วเจ้าหน้าที่เอาไปทำไมเอ้าก็เป็นไม้ห่วงห้ามไง
ต้องเอาไปเก็บไว้ อันนี้ส่วนบรรยากาศนี่ค่ะ
มีกลุ่มชาวบ้านแล้วก็ยูทูปเบอร์นะคะนำโดยย่าของน้องอาชิ
ย่าของน้องอาชิเนี่ยแกก็อยู่เคียงข้างลุงพลมาตลอดนะคะ
แล้วแกก็เชื่อมาตลอดตั้งแต่ต้นว่าลุงพลไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะคะ
ย่าของน้องอาชิค่ะนำทีมมาไล่รำถวายเจ้าแม่โสระพีที่หน้าศาลแบบนี้นะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีไม้ตะเคียนหรือว่าไม้มะค่าแต้อยู่แล้ว
แต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าเจ้าแม่ยังสถิตอยู่ณที่นี่ค่ะ
หลังจากที่รำเสร็จแล้วช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
พบค่ำนี่ค่ะ ลุงพลกลับมาที่ศาลอีกครั้งหนึ่ง
ทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่กลับมาที่ศาล
มียูทูปเบอร์รายหนึ่งนะคะที่ตามติดชีวิตลุงพล
ก็มีการถ่ายคลิปลุงพลเนี่ยค่ะถือพานดอกไม้ถูกเทียนขอขมา
ขอขมากรรมแล้วก็มีการอัญเชิญเจ้าแม่โสระพี
เจ้าแม่โสรดาที่เคยสิงสถิตอยู่ที่ท่อนตะเคียนหรือไม้มะค่าแต้เนี่ยนะคะ
ที่วางอยู่หน้าบ้านลุงพลเนี่ยกลับมาประทับที่ศาลที่เดิม
อยู่หน้าองค์พญานาคองค์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างนี่ค่ะ
พิธีสักพักใหญ่แหละมีชาวบ้านมียูทูบเบอร์มาเกาะติดบรรยากาศ
อย่างใกล้ชิดนะคะหลังจากที่อันเชิญเสร็จสิ้น
ลุงพลแกก็ได้สั่งการให้จัดเตรียมสถานที่เพื่อนิมนต์พระมาสวด
แล้วก็มีการทำบุญเช้าวันนี้นะคะ อะมีคำถามปุ้ย
แล้วจุดที่ทำลานสร้างพญานาคขึ้นมาเนี่ยมันเป็นที่ดินของหลวงหรือเปล่า
เออ การก่อสร้างเนี่ยได้ขออนุญาตหรือเปล่า ผิดกฎหมายไหม เออ
ใช่ไหมคะเรื่องนี้แน่นอนว่าไม่พ้นหูพ้นตาของคุณอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมนะคะ
เรื่องนี้แกก็ตั้งคำถามแบบที่คุณถามเมื่อสักครู่
ที่สุดแล้วแกทำหนังสือร้องเรียนไปยังผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดขอนแก่นนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบการก่อสร้างพญานาคของลุงพลนะคะ
ว่าได้รับการอนุญาตก่อสร้างจากกรมป่าไม้หรือเปล่า
เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้
แต่ลุงพลเนี่ยแกบอกว่าแกไปถามแล้วนะคะ
ไปถามจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าสามารถสร้างได้
คือมันต้องมีกฎเกณฑ์ว่าต้องห่างจากถนนเท่าไหร่
ความใหญ่ของพญานาคเป็นเท่าไหร่อะไรแบบนี้
แล้วที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาเขาซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งเป็นของเขาเอง
แล้วแกบอกว่าแกขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว

ใช่ครับนะฮะคุณผู้ชมครับในทางคดีลุงพลบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่าง
ทุกคนจะพุ่งเป้าไปที่เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ในขณะนี้
ลุงพลก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมต้องเตรียมทนาย
ติดต่อไปยังทนายตั้มซึ่งเป็นคนเคยทำคดีให้ตั้งแต่แรก
ถ้าผมถูกออกหมายจับจะได้มีทนายที่ผมแต่งตั้งขึ้นมาช่วยทำคดีนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้มีพยานหกคนซึ่งถือว่าเป็นชุดสุดท้าย
นำไปเข้าสู่เครื่องจับเท็จแล้วด้วยเหมือนกัน
เมื่อวานนี้สองคนสุดท้ายคุณผู้ชมนะฮะก็มีพ่อแบมพ่อแบมเป็นใคร
แบมเป็นเพื่อนบ้านลุงพลแล้วก็มีน้องกล้วยเจ๋ง
น้องกล้วยเจ๋งก็คือเป็นลูกของน้าเสริมกับน้าตายแล้วก็เป็นน้าของชมพู่
ทั้งสองคนเดินทางไปที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีตั้งแต่เก้าโมงเช้านะฮะ
เจ๋งเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยทีมสหวิชาชีพก่อนเพราะถือว่าเป็นเยาวชน
ไม่ได้มีการนำเข้าสู่เครื่องจับเท็จนะกล้วยเจ๋งเข้าสู่กระบวนการนี้สองชั่วโมง
เข้าไปในห้องสัมภาษณ์เก้าโมงครึ่งออกมาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
จากนั้นพ่อแบมพ่อแบมไปเข้าเครื่องจับเท็จตอนเที่ยงตรง
แต่พ่อแบมเนี่ยคุณผู้ชมห้าชั่วโมงเที่ยงถึงห้าโมงเย็น
ถือว่ายาวนานกว่าคนอื่นเนื่องจากว่าเป็นพยานปากสำคัญที่รู้ที่เห็น
แล้วยืนยันข้อมูลได้ถูกต้องมากกว่าชาวบ้านคนอื่นค่ะนะฮะ
ทั้งบ้านก็อยู่ใกล้กับลุงพลด้วย อันนี้ข้อมูลสำคัญมาก ใช่
เป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะเมื่อวานนี้ ตำรวจบอกว่าสอบปากคำ อืม
แล้วก็นำพ่อแบมเข้าเครื่องจับเท็จนานที่สุดในบรรดาพยานทั้งหมดหกคน
ก็ห้าชั่วโมงเนอะหลังจากสอบสวนเสร็จน้าตายได้ลงภาพถ่าย
ที่ถ่ายกับก๋วยเจ๋งบอกว่ากลับบ้านเรารักรออยู่
นี่ครับลงแคปชั่นแบบนี้ก็ภาพเยอะแยะมากมาย
พร้อมลงภาพกำลังเดินทางกลับที่บ้านกกอกนะซึ่งต้องจับตามว่า
ผลการนำไปสู่การเครื่องจับเท็จนั้นจะแปลออกมาจะสรุปออกมาได้สัปดาห์นี้
ตามที่ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ออกมากล่าวไว้หรือไม่นะครับส่วนที่ลุงพลตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแส
กำลังจับตาคดีนี้มากขึ้นแล้วอีกครั้งนะฮะลุงพลเองล่าสุดติดต่อไป
ยังทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เพื่อให้แต่งตั้งเป็นทนายความส่วนตัวดูแลเรื่องคดีน้องชมพู่แล้วนะครับ
ลุงพลบอกว่าลุงพลโทรหาจริง โทรไปหาทนายตั้มแล้ว
ทนายตั้มน่าจะรับดูแลคดีเพราะก่อนหน้านี้ก็ดูแลคดีที่ลุงพล
มีการฟ้องนายอัจฉริยะคดีหมินประมาทในการไลฟ์สดแล้วก็คดีที่น้องชมพู่ด้วย
ก็เชื่อว่าทนายตั้มจะรับดูแลให้คดีนี้ต่อ
ส่วนผู้สื่อข่าวถามว่าอ้าวลุงพล คดีชมพู่เอง
ตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อเก่าหาเลยนะยังไม่ได้มีการออกหมายเรียก ไม่ไม่มีการออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับใคร
ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันพุ่งเป้ามาที่ผมผมเลยต้องเตรียมการไว้ก่อน
ถ้าเป็นจริงถ้าถูกออกหมายจับจริงผมจะได้มีทนายพร้อมในการต่อสู้คดี
แต่ส่วนเรื่องของเงินประกันยังไม่มีเพราะผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะอะไร

ทนายตั้มก็ผมเชื่อว่าท่านต้องตกลงครับเพราะว่าผมได้คุยกับท่านแล้วเมื่อเช้า
แล้วก็ส่วนทนายรัชพลเนี่ยทนายรัชพลเนี่ยผมก็จะให้ดูแลเรื่องการสร้างปู่ปาริจิตนาคราชครับ
อันนี้อันนี้มี นักกฎหมายนะครับและคนที่เป็นห่วงนะครับว่าอย่างน้อยลุงก็ต้องเตรียมการไว้แล้วนะครับ
ก็ต้องระวังตัวเองไว้ก็อย่างน้อยก็ ลองปรึกษาว่า ด้านกฎหมายเนี่ยลุงต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่นะครับเป็นการป้องกันว่าถ้าจู่ๆลุงถูกออกหมายอย่างเงี้ย
อย่างน้อยลุงก็ยังมีทนายที่ลุงแต่งตั้งแล้วให้เป็นทนายดูแลรับผิดชอบในการคุ้มครองสิทธิ์ของผม
แต่สิ่งที่เห็นลุงพลพูดเก่งขึ้นเยอะ
เรียบเรียงคำพูดได้ดีขึ้นมากทีเดียว